สวัสดีครับ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้แถลงตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนครับ กลับบ้านได้ เจ็ด คน
มีผู้ป่วยสะสมรวม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับ
ประเด็นสำคัญของการแถลงวันนี้คือ
ข้อกังวลของคนไทยเกี่ยวกับช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
มีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทางกระทรวงสาธารณสุขมีการปรับการทำงานใหม่
คือมีการตรวจหาเชื้อในต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น
และได้รับผลตรวจที่ตกค้าง
โดยกรุงเทพมหานครพบผู้ป่วยมากที่สุด
ส่วนในต่างจังหวัดที่พบผู้ป่วยเกิน ห้า คน
เช่น ชลบุรี ยะลา และเชียงใหม่
ทำให้ตัวเลขผู้ป่วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

สาเหตุเพราะมีผู้ที่มารับการตรวจมากกว่า สามหมื่น คน
ทั้งที่กลุ่มเสี่ยงมีเพียง หนึ่งหมื่น คน
โดยใน หนึ่งหมื่น คนนั้นพบผู้ติดเชื้อเพียง สี่ร้อย คน
ซึ่งเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเสี่ยง
นั่นหมายถึงว่าอีก สองหมื่น ราย
ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจเลยนะครับ
ก็เลยทำให้ ต้องมีการเพิ่มภาระงานนะครับ
ส่วนคำถามที่ตอนนี้คนไทยหลายคนห่วง
ว่าจะแพร่ระบาดขนาดไหนนั้น
นายแพทย์สุภกิจ ศิริลักษณ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เน้นย้ำว่า ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะร่วมตัดสินใจเลือกอนาคต
ในการแก้ไขปัญหาระดับชาตินี้อย่างไร

อันนี้เป็นการพลอตกราฟโดยใช้ข้อมูลสถิติที่เป็นวิทยาศาสตร์
ว่าประเทศไหนเนี่ยถ้าเข้ามาสู่ร้อยเคสแล้วหรือมีร้อยรายแล้วเนี่ย
การคาดการณ์ปรากฏการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นหมายความว่าเมื่อถึงร้อยรายแล้วคราวนี้มันจะวิ่งค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งประเทศต้องช่วยกันตัดสินใจแล้วครับ
เส้นสีนี้นะครับคือสิ่งที่คนที่ถึงร้อยรายก่อนเรา แล้วเดินหน้าไปนะครับ
ก็คือกลุ่มประเทศที่เรียกว่าเป็นยุโรป อิตาลี อิหร่าน พวกนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันมีเพื่อนบ้านเราครับ ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์หลายที่นะครับ
ตัวเลขก็ขึ้นไปแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันถูกเบนนะครับถูกเบนไปได้หลังจากขึ้นไปจำนวนหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ครับ เราอยู่ที่ประมาณ
เวลาทองที่ถ้าเรา ไม่ประพฤติปฏิบัติตัว มีวินัยอย่างเคร่งครัด
ในการที่จะอยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับ หรือออกไปนอกบ้านแล้วระวังป้องกันตัวเอง
เราจะเดินไปเหมือนยุโรปครับ
นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันจะทะลุพัน
อีกไม่กี่วันก็จะทะลุหลายหลายพัน
แล้ววันนั้นครับก็นึกไม่ออกครับว่าทางการแพทย์เนี่ยเราจะรับมือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถึงแม้เราจะทำดีที่สุดระบบสุขภาพเราจะแข็งแรงมากเนี่ยนะครั
แต่ก็มีความเสี่ยงว่าเราจะเสียชีวิตเพิ่ม
เพราะฉะนั้นเราอยู่ในจุดที่เลือกได้ครับพี่น้องประชาชนไทยที่เคารพทุกท่านครับ
ทุกคนระมัดระวังตัวเองในการป้องกันเชื้อโควิดกันนะครับ
ยิ่งช่วงนี้หลายครอบครัวกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ยิ่งต้องระวังมากขึ้นนะครับ
เพราะโอกาสที่คนหนุ่มสาวจะพาเชื้อไปติดผู้สูงอายุ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อชีวิตมากกว่าคนวัยอื่นด้วยครับ
ฉะนั้นหากท่านกลับบ้านไปแล้ว ก็ขอให้อยู่ห่างจากผู้สูงอายุก่อน
เป็นไปได้ กักตัวเอง หรือพยายามใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด ป้องกันตัวเองให้ดีก่อนนะครับ
สำหรับในช่วงท้ายนี้ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์มีสถิติที่น่าสนใจ และอยากให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ
การแพร่ระบาดในยุโรปนั้นมีความแตกต่างจากในประเทศจีน คือในยุโรปพบว่า ผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการหนักและเสียชีวิตนั้นจะอยู่ในช่วงวัย ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปี ในขณะที่ประเทศจีน
จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการหนักและเสียชีวิตนั้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยมีสาเหตุสำคัญมาจากในยุโรปนั้นมีการออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ที่มีการรวมตัวกันมากๆ เช่น ผับ บาร์ ชายหาด ร้านอาหาร
ฉะนั้นทางที่ดีเราจึงควรอยู่บ้าน

ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด
สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง